ที่จังหวัดลำปางค่ะเหตุการณ์เนี้ยตัวยาดของผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
เขายังงงอยู่เลยนะคะว่าสาเหตุมันคืออะไรกันแน่
แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่โหดนะคะที่มีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบต้นต้นอะ
เอามีดไปแทงผู้หญิงที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอายุห้าสิบกว่าเหมือนกัน
ผู้หญิงคนนี้ถูกแทงไปแบบสิบกว่าแผล เธอก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากพ่อและสามี ครับ
กลายเป็นว่าผู้ชายที่ทำร้ายเธอชักปืนออกมายิงพ่อกับสามีเธอจนเสียชีวิต
แล้วก็ยิงตัวตายครับเหตุการณ์นี้ก็เลยรอดแค่คนเดียวก็คือตัวผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็ยังบาดเจ็บอยู่ ดังนั้นจะหาคำตอบได้ว่าสาเหตุมันคืออะไรกันแน่
ก็ต้องรอให้อาการของเธอดีขึ้นแล้วก็ต้องไปคุยกับเธอเพราะตอนนี้ญาติญาติยังสงสัย
งงมากว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุมันคืออะไร
ทำไมถึงมาก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ ญาติญาติก็มากันเต็มเลยค่ะ
นี่นะคะมาแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตสองราย
คือน้องเขยของนายอำพลสายก้อนผู้เสียชีวิตอยู่ในเหตุการณ์นะคะ ครับ
คือเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ หลังจากนาย บุญยฤทธิ์ เข้าไปหานางพันนีที่ร้านขายของชำ
นายบุญยฤทธิ์เนี่ยอายุห้าสิบสองนางพันนีอายุห้าสิบเอ็ด
เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเป็นญาติกัน นายบุญยฤทธิ์ไปหานางพันนีที่ร้าน
แล้วก็ไปต่อว่ากันเลยคือทะเลาะกันเลยอะครับ
แล้วนายบุญยฤทธิ์เอามีดพับแทงนางพันนีจนได้รับบาดเจ็บ
ตัว น้องเขยของนายอำพลผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงนางพันเนียร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็วิ่งไปหลบอยู่ที่บ้านของนายอำพลสามี และนายอินแก้วพรมดำพ่อของนางพันนี
เขาก็เลยมีการวิ่งออกมาห้ามกันทางสามีทางพ่อก็มาช่วยมาห้าม
แต่นายบุญยฤทธิ์เนี่ยเอาปืนยิงนายอำพลเสียชีวิต
ตัวนายอินแก้วตะโกนห้ามนายบุญยฤทธิ์ไม่ฟังยิงใส่นายอินแก้วอีกคนนึงเสียชีวิตไปอีกคนนึง
เสียชีวิตสองคนเลยค่ะ นี่ค่ะจากนั้นนายบุญยฤทธิ์ก็เดินไปตามหานางพันนี
แต่หาไม่เจอ ก็เดินวนไปวนมาอยู่ยี่สิบนาทีเลยนะคะ
ได้ยินเสียงบ่นพึ่มพำพึ่มพำแต่จับใจความไม่ได้ว่าตัวผู้ก่อเหตุพูดว่าอะไร
สักพักหนึ่งตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยยิงตัวตายแบบนี้ค่ะ
ทุกคนงงค่ะทุกคนไม่รู้มูลเหตุว่าทำไมนายบุญยฤทธิ์ถึงมาลงมือขนาดนี้
เพราะที่ผ่านมานายบุญยฤทธิ์กับนางพันนีก็ไม่เคยทะเลาะอะไรกันมาก่อน
เพิ่มมาหน่อย
เขาก็ยิงเลยยกปืนยิงที่พ่อตาเลยยืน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

คนเมายาไหม เมา
ก็มีกระบวนตามภาษาของ
ไม่เคยได้ยินนะเขาก็พูดกันดีเพราะว่า
ก็เป็นญาติกันเขาก็คุยกันตามภาษา
จากที่มาอยู่นี้นะ ไม่เคยได้ยินเขาทะเลาะกัน
ทีมข่าวก็ติดต่อวัยรุ่นผู้ชายที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เขาไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือที่ร้าน

เขาเล่าให้ทีมข่าวฟังทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่าจู่คนก่อเหตุก็เดินเข้ามาที่ร้าน

พอมาถึงก็ไปผลักนางพันนีล้มลงกับพื้นเลย
เอามีดพับที่พกมาจ้วงแทงนางพันนีไปหลายรอบมาก

มาถึงเห็นหน้าผลักแล้วแทงเลยอะค่ะ
ตัววัยรุ่นคนนี้บอกว่าก็พยายามจะไปช่วย
แต่นายบุญยฤทธิ์คนก่อเหตุบอกว่าไม่ต้องมายุ่ง

ครับ ตอนแรกเข้าไปเติมเงินที่ร้านค้า พอดีมีคนร้ายเข้ามาทำร้ายครับไม่ได้ แต่ว่าต่อแทงอะไรกันครับผลักผู้หญิงลงกับพื้นแล้วก็แทงครับ เราเราสังเกตเห็นไหมว่าแทงไปกี่ครั้ง
แล้วเราก็พยายามจะเข้าไปช่วยใช่ไหม ครับ แต่ไม่กล้าครับ ผู้ร้ายนะครับสั่งห้าม อ่า
ด้านพี่สาวของนายบุญยฤทธิ์ผู้ก่อเหตุ

ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
ก็บ้านอยู่ติดกัน
บ้านผู้ก่อเหตุกับบ้านของนางพันนี
เธอเองก็เสียใจกับการกระทำของน้องชายนะ
ตอนนี้ก็พยายามทำใจอยู่

ที่ลูกชายมาก่อเหตุแบบนี้
แล้วลูกชายก็มาคิดสั้นแบบนี้

แต่ตัวคนก่อเหตุตอบกลับไปว่า
คนอย่างเขาไม่ยอมติดคุกหรอก
แล้วก็ตะโกนบอกลูกสาววัยสิบเจ็ดที่อยู่ในบ้าน

เป็นเด็กดีนะนี่ค่ะ ครับ

เธอไม่รู้จริงว่าเพราะอะไร
น้องชายถึงก่อเหตุรุนแรงได้ขนาดนี้

ตัวน้องชายก็ทำงานดูแลสวนดูแลไก่ชน

ส่วนบ้านเธอกับบ้านของนางพันนี
ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อน
มีแต่คอยช่วยเหลือกันแบ่งข้าวแบ่งแกงให้กินกันตลอด
ยืนยันว่าปัญหาความขัดแย้งเรื่องที่ดินที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ไม่จริง
ที่ดินตรงนี้เป็นของพ่อเธอ

ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับใครเหมือนกับว่าที่ดินตรงเนี้ยที่เป็นบ้านของผู้ก่อเหตุนะคะ

แล้วเหมือนกับฝ่ายของคนเจ็บคนตายพยายามจะไปขอซื้อแล้วโมโหเลยไปก่อเหตุ
แต่เขาบอกว่าไม่เกี่ยวไม่จริงมันไม่ใช่เรื่องที่ดินนะคะ ครับ
นางพันนีเองก็ดีกับเธอมาตลอด
เธอก็เคยไปช่วยนางพันนีขายของอยู่เป็นประจำ
วันเกิดเหตุเป็นวันเกิดเธอด้วยค่ะ
พ่อยังอวยพรวันเกิดให้อยู่เลย
ไม่คิดว่าพ่อจะมาก่อเหตุแล้วพ่อจะมาจากไปแบบนี้
ส่วนตัวมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างพ่อกับนางพันนี
ไม่ใช่เรื่องที่ดินแน่นอน
เจอค่ะ พ่อมีอาการเครียดหรือว่าอะไรไหมบ่นให้หนูฟังไหม ไม่บ่นค่ะ ก็อวยพรวันเกิดปกติ

ก็บอกว่า ขอให้เป็นเด็กดีอะไรประมาณนี้ค่ะแบบ
ได้เกรดดีเรียนเก่งอะไรประมาณนี้
ที่ผ่านมาหนูเคยเห็นพ่อทะเลาะกับนางพันนีไหม ไม่เลยค่ะ เขาก็คุยเล่นกันปกติอะค่ะ คุยปกติเลยค่ะ ค่ะก็บ้านติดกันค่ะ อืม

นอกจากเสียงเสียงของ

พี่คุณฮนีอะค่ะ

แต่ป้าบอกว่าไม่ต้องออกไป

พ่อทำอะไร ก็ มัน

พันธุ์ตำรวจเอกภูชิต
ตรียมปลายผู้กำกับสพแม่ทะ

คาดว่าสาเหตุเกิดจากความขัดแย้ง

แต่ยังระบุแบบชัดเลยไม่ได้
อาจจะเป็นเรื่องของความเครียด
สะสมส่วนตัวของคนก่อเหตุด้วย

แต่ผู้ก่อเหตุเองก็ไม่มีประวัติที่เกี่ยวข้องกับ

ปืนที่ใช้ก็เป็นปืนที่มีทะเบียน

แต่ต้องตรวจสอบชื่อของผู้ครอบครองก่อน

เป็นปืนเก่าแบบหลายสิบปีแล้วอะค่ะ
ทีนี้ค่ะคนที่จะตอบคำถามได้

ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่

อะค่ะ เป็นคนเดียวเลยที่จะบอกได้
ว่าเรื่องนี้มันเกิดจากอะไร
ตอนนี้เพิ่งพ้นขีดอันตรายนะคะ
แต่ยังไม่สามารถให้การอะไรได้

ถึงจะมีความชัดเจนมากขึ้น